แต่ว่าที่เป็นข่าวฮือหาไม่แพ้นายกหญิงคนใหม่ของสหราชอาณาจักร
ก็คือความเป็นห่วงเจ้าแหลรี่นะครับ
ซึ่งเป็นแมวประจำบ้านเลขที่ สิบ ขวัญใจคนอังกฤษ
ว่าจะต้องระเหตุออกจากบ้านพร้อมกับนายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนหรือไม่
เพราะว่าเจ้าแลลี่นั้นถูกนำมาให้อยู่จับหนู

ซึ่งแฟนๆของแลรี่ก็โล่งอกได้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีคำยืนยันแล้วว่าแหลลี่ไม่ต้องไปไหนครับ
โศกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรียืนยันนะครับ
ว่าเจ้าแลลี่จะยังคงอยู่บ้านเลขที่ สิบ ต่อไปครับ
เนื่องจากมันไม่ใช่แมวของนายแคเมรอน
แต่ว่าเป็นแมวที่ทำงานให้กับสำนักคณะรัฐมนตรี
และลี่ถูกพาตัวมาจากสถานดูแลสัตว์อย่าง
อยู่บ้านเลขที่ สิบ ก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
เพื่อทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายจับหนู
ที่วิ่งเพ่นพ่านเยอะขึ้นหน้าบ้านเลขที่สิบ
ซึ่งแลลี่มาถึงก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
จากนายกรัฐมนตรีแคเมรอน
ที่บอกว่าบ้านเลขที่ สิบ ก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเจ้าแลรี่นะครับ
และมันก็ได้เป็นขวัญใจเด็กครอบครัวของคาเมรอน
รวมถึงครั้งหนึ่งมันยังเคยได้ต้อนรับ
ประธานธิบดีบารักษ์โอบามาด้วย
มีผู้ติดตามกว่า ห้าหมื่น บัญชี
ซึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังชัดเจนแล้วว่าเทเลซ่าเม

บัญชีนี้ได้มีการทวิตข้อความ
ถามหาช่างเสริมความงามแมวมาช่วยแหลรี่
เพื่อจะเตรียมตัวสร้างความประทับใจแรกพบ
ให้กับนายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่
ที่จะมาอยู่บ้านเลขที่สิบด้วยครับ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้
เป็นขบวนรถของนางเทเรซ่าเม

สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่ สอง แห่งอังกฤษ
ซึ่งหลังจากนี้เทเลซ่าเมย์ก็จะเดินทางไป
อย่างบ้านเลขที่สิบ บนถนนดาวนิ่ง
หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการกล่าวสุนทรพจน์
กับชาวสหราชอาณาจักร
เป็นครั้งแรกในฐานะนายกรัฐมนตรีของอังกฤษคนใหม่
แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สอง
ในประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักร